เอาล่ะในช่วงของวันที่สิบหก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
ไม่ได้ไปดูตัวเลขแต่ไปดูบรรยากาศ
บรรยากาศของการเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
ไปดูกันหน่อยว่าเขามีความเชื่ออะไรบ้างในเรื่องของการไปขอเลขกับต้นมงต้นไม้
อย่างเช่นต้นมะเดือและต้นชะโนธ
ที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าไปกันอย่างคึกคักทีเดียว
แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดด้วยแต่ไปดูตรงนี้กันก่อน
เขาบอกว่ามีผู้ปกครองเนี่ยนะเขาจูงลูกจูงหลานเข้าวัดเข้าวา
เป็นเรื่องที่ดีแต่ไปวัดนี้ที่วัดลิ้นทองตำบลมหาดไทย
เห็นแล้วก็แอบสะเทือนใจเล็กเพราะว่าสอนให้ลูกให้หลานเนี่ยนะครับ
บางคนเขาก็เชื่อว่าเด็กเนี่ย
มักจะมากับโชคกับลาบ
นี่ไงไปขอกับต้นตะเคียนยักษ์ที่ใหญ่จริงนะ
สังเกตไหมเวลาจะซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้

ก็ผิดไง ผิดจะให้มันถูกได้ไง
ก็ถือว่าง วดหน้าลองใหม่

เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาพาลูกหลานมาทำบุญไหว้พระนั่นแหละ

ไง ไปเอาแป้งไปถูต้นตะเคียน ประสบการณ์นะ

เป็นการฝึกความพยายามนะถ้าคิดในมุมดี
แล้วก็ความอดทนเสริมสร้างจินตนาการด้วย
ฝึกสมาธิ ถูกต้องและที่สำคัญเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์

มานั่งบวกลงบวกเลขให้ได้เลขที่ใช่
ฝึกให้เด็กรู้จักว่าตัวเลขแต่ละตัวหน้าตาเป็นแบบไหน
เหมือนเป็นการไขรหัสลับในต้นตะเคียน
อย่างนี้นี่เองคุณชนะ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเจอไม่เจอนะครับ

เอาล่ะไปดูอีกที่หนึ่งพาไปที่จังหวัดระยอง
โอ้โหนั่นเขาทำอะไรกันน่ะ
วุ่นวายไปหมดเลย โอ้โหเขาบอกว่า อะไรเยอะแยะเลยเหรอคะ
ที่วัดอัศดารามอำเภอนิคมพัฒนา
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าวัดแทบแตกครับ

ชาชนจากทั่วทุกสารทิศแห่ไปขอเลขนำโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนทองอุบลวันนา
ที่ขุดขึ้นมาจากแอ่งน้ำลึกสิบเมตร
เป็นไงล่ะ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินเลยคุณผู้ชม คนเยอะมากจริงเนี่ย
เขาบอกว่าใกล้วันสลากออกเนี่ยนะยิ่งเฮียนหนักเจ้าแม่ประทับร่าง
หญิงสาวสวยประกาศลั่นเลยเป็นร่างทรงนะจะขอคืนความสุขให้กับคนจน
ในการช่วยคนจนประพฤติตัวดีให้รวยเละสามงวดติดต่อกัน
เอาสิต้องไป คุยกับนายกตู่ไหมคะคืนความสุข นี่ไง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็สร้างเสียงฮือฮาไงโอ้โห
เอาละงวดนี้งวดนี้มีความหวังกันแล้วพวกเรา ก็ดูกันต่อไปว่าจะถูกไม่ ค่ะ
แม่เขาทำยังไงอะเนี่ยเจ้าแม่เขาเข้าร่างทรงแล้วเขาทำยังไงคะคุณ
เจ้าแม่เขาเข้าร่างทรงปุ๊บเนี่ยนะ ใบตอง ใบตองรู้ใช่ไหมเขาทำยังไง? ค่ะทำยังไงอะ
แล้วแม่เขาทำยังไงข้างมือขวาเขาชูยังไงคะ
ชูห้านิ้ว อีกข้างหนึ่งเนี่ยอย่างน้องใบตองชูห้าส่วนอีกข้างหนึ่งชูสามนิ้ว นี่แล้วน้องใบตองต้องสั่นด้วย อ๋อ โอ้
ดิฉันทำตามเฉยดิฉันยังไม่ได้โดนร่างทรงเข้า
ต้องสั่น แต่ว่าได้แบบนี้มาก็คือแล้วแต่ใช่ไหม
ก็แล้วแต่จะไปตีกันเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่จะพิจารณากันแล้วกันนะ
ส่วนอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าคนเยอะเหมือนกันแล้วก็เยอะมานานแล้วด้วย
คำชโนธบ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นี่อากาศร้อนนะมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
โอ้โหนี่ก็ไปกันเยอะดูแลสุขภาพกันด้วย

เขาบอกว่าแทบไม่มีที่เดินต้องขี่คอกันไป
ไม่ว่าวันไหนก็คนเยอะอยู่แล้วด้วยนะยิ่งวันออกสลากเนี่ยก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่ครับก็ไหลหลังมาจากทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียว
ไปกราบไหว้นาคาศรีสุโธและนาคีศรีประทุมมาเพื่อขอพรนี่แหละ
มากันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวแล้วก็ ทุกคนที่ไปเขาบอกว่ามุ่งหน้าไปหาสองต้นไม้เป้าหมาย
หลักเลยก็คือต้น มะเดื่อยักษ์ อายุนับร้อยปีใช่แล้ว ก็ต้น ต้น ชะโน ด ที่อยู่ใกล้กันนี่แหละ ต้นคำ ชะโนด ค่ะ ต้น ชะโน ดนี่แหละค่ะ
โอ้โหตรงโคนต้นขาวโพลนไปหมดเลยครับทั้งที่เขาก็ห้ามแล้วนะ
ไม่ให้จุดทูบจุดเทียนหรือว่าที่สำคัญทาแป้งโอ้ไม่เป็นผลขาวโพลนอย่างนั้นแหละคุณผู้ชม
แทนที่จะเอามาทาตรงทาตัวน่าจะได้หอมเอาไปทาต้นไม้ครับเขาก็หวังไงจะได้เห็นเลขมงคล
ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันแล้วก็ใครจะเห็นเลขอันไหนอะไรยังไงหรือว่าใครที่ทราบตัวเลข
เสียงเสี่ยงเซียมซีแบบนี้ ไม่ใช่คุณเสี่ยงเซียมซี เจ้าเข้าใช่ไหม
เพื่อที่จะให้ได้เลขออกมาคือบางคนเขาก็จะซื้อจากเลขที่เสี่ยงเซียมซีนั่นแหละ
บางคนเขาก็ไปอ่านดูก่อนว่าจะมีโชคมีลาบพร้อมที่จะเสี่ยงหรือเปล่า
นี่แหละค่ะเสียงเสี่ยงเซียมซีแบบนี้ก็ดังสนั่นไปทั่วสาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเลยนะคะ
เขามาขอเลขนำโชคจากหุ่นขี้พึ่งตาทองนิ้วรายค่ะ
ขอบ้างก็ขอให้เสี่ยงท้ายให้สบายใจกันสักหน่อย
อย่างที่บอกไปว่าจะได้โชคได้ลาบไหมในงวดนี้นะคะ
บางคนก็เอาเลขจากเซียมซีไปเสี่ยงนำโชค
มีมากกว่านั้นก็คือนี่แหละค่ะที่มองกันอยู่คืออ่างน้ำมนต์ค่ะ
เล็งเลขกันอยู่ในอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
งานนี้บอกเลยว่าใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ

ที่เงียบไปนี่คือขอเล็งด้วยคนได้ไหม
ต้องแล้วยังไม่พอคุณผู้ชมนักเสี่ยงโชคบางรายไม่แค่ไหว้ขอโชคนะคะมีการจับ
นวดเอาใจตาทองนิ้วรายด้วยนะคุณ อ๋อ
เห็นไหมมีหลายวิธีการเลย
ส่วนหมวกคาวบอยเสื้อผ้าผ้าขาวม้าแว่นตาและรองเท้าที่เห็น
เป็นของเส้นไหว้จากบรรดานนักเสี่ยงโชคที่มาขอเลขเด็ดจากหุ่นขี้พึ่ง

จึงมาเอาของเส้นไหว้มาไหว้ตาทองงิ้วรายจำนวนมากเลย
ชาวบ้านเขาเล่ากันว่าหลายปีก่อนเกิดเหตุรถไฟชนรถเก๋ง
บริเวณถนนข้ามทางรถไฟหมู่สี่ตำบลงิ้วราย

หลังจากนั้นก็มีข่าวคนขับรถแท็กซี่
แล้วก็คนขับรถสองแถวแถวนั้นถูกผีหลอก
สร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้านเป็นจำนวนมาก
จึงมีการนิมนต์พระอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดัง
เชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ให้ไปสิงอยู่ในหุ่นขี้พึ่งนี่แหละค่ะ
แล้วก็นำไปตั้งไว้ที่วัดสว่างอารมณ์
จากวันนั้นถึงวันนี้วิญญาณก็ไม่เคยหลอกหลอนชาวบ้านเลย
ตรงกันข้ามคุณเขาบอกว่ากลับให้โชค
ผ่านเลขในอ่างน้ำมนต์ที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนกันหน่อยนะคะ
แต่ละพื้นที่ในช่วงของวันที่จะออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้

อย่างที่จังหวัดเลยชาวบ้านเขาพบรอยพญานาคคู่อยู่ที่ตู้กับข้าวโอ้ก็ไปไหว้กันล่ะค่ะ
ขอพรขอเลขส่วนอีกที่หนึ่งนครราชศรีมา
กล้วยน้ำว้าออกเครือกลางลำต้นออกมาเหมือนเป็นดอกไม้เลยคุณผู้ชม

เออกล้วยเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์หรือยังไงนะ
ชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูต้นกล้วยน้ำวาที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลในเมือง
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ออกเครือมากลางลำต้นนี่แหละค่ะ
มีสามหวีแต่ละหวีก็มีเก้าลูก

เห็นไหมว่ามันมีหน้าตารูปร่างแปลกประหลาด
มันไม่ได้ออกมาเหมือนที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี
จากการที่สอบถามเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าปลูกต้นกล้วยน้ำว้าในสวนข้างบ้านประมาณยี่สิบต้น

ประมาณสักสิบวันก่อนก็ไปเดินสำรวจสวน

มีปลีกล้วยออกอยู่กลางลำต้น

ฉันมีกล้วยแปลกอยู่ในสวน
จากนั้นล่ะค่ะเพื่อนบ้านก็แห่แหนกันมาที่บ้าน
เพื่อขอดูเลขตามความเชื่อนะคะ

เป็นของแปลกที่ไม่เคยมีมาก่อน
ปลูกมาตั้งสามปีแล้วนะคะก็
ลูกมันว่ามีกี่ลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

สามหวีแต่ละหวีมีเก้าลูก
อ่าก็ว่ากันไป เออก็ว่ากันไป ดิฉันเหรอ
จากที่ คุณผู้ชมเขาฟังไม่ทัน
ที่บ้านพักของยายบัวคำโสภาอายุเจ็ดสิบปี
ในหมู่บ้านน้อยหัวนายุงตำบลด่านซ้ายก่อน
มีชาวบ้านพากันไปขอเลขเด็ด
ขออะไรล่ะ ขอตู้กับข้าวเออ
อะไรนะ ไหว้ตู้กับข้าว ใช่ไหว้ตู้กับข้าวเพราะ
ในตู้กับข้าวคุณผู้ชมเห็น รอย ดำ มี น้ำแดงด้วย ในตู้กับข้าว
ก็เขาไหว้ บูชา เขาไหว้บูชา
แต่นั่นคือรอยอะไรนะฮะ
เขาเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคนะคะซึ่งรอยแรกเนี่ยมีความยาวกว่าสองฟุต
ค่ะ สังเกตอีกทีหนึ่งรอยที่สองก็มีความยาวอีกประมาณหนึ่งฟุต
ลักษณะเป็นเหมือนเมือกสีดำมีจุดมีเกล็ดด้วย
นี่คุณดูใกล้เมื่อสักครู่มันจะคล้ายกับมีกากเพชรเลย
ใช่มีเมือกมีเกล็ดนะคะ
เวลาถูกไฟก็สะท้อนแสงชัดเจนยายบัวคำเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนฝันฝันว่าจับปลาได้สองตัวแล้วก็ปล่อยไป
หลังจากนั้นวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ก็เลยเห็นรอยพญานาคอยู่ชั้นล่างสุดของตู้กับข้าว
พอชาวบ้านทราบข่าวก็มาขอดูแล้วก็ตามธรรมเนียมนะจ๊ะ
ขอเลขเด็ดกันตลอดทั้งวันไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เลขอะไรกัน
เปิดรับเพื่อนบ้านทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะคราวนี้
ตู้กับข้าวก็ไม่ได้เก็บกับข้าวแล้วนะ
คุณสังเกตเห็นไหมเหมือนเป็นกากเพชรเลย
เป็นอะไรดีล่ะมันน่าจะเป็นอะไร
ต้องใช้วิจารณญาณกันอีกแล้วในการรับชมนะว่ามันคืออะไร

เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ไปหลายอย่างแล้วล่ะ

หมายถึงตัวอะไรคะ ตัวเลขเหรอ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง